คือว่าวันนี้ผมเพิ่งเรียนเรื่องเอ่อประเทศติมอร์เลสเต้มาครับเอ่อผมอยากถามคำถามว่า ประเทศติมอร์เลสเต้แยกออกมาจากประเทศอะไรครับผม ตอบมาแล้วนะครับว่าเป็นประเทศ อินโดนีเซียนะฮะถ้าตอบถูกข้อนี้ได้สามคะแนนเป็นหกคะแนนนะครับใช่หรือไม่ครับน้อง X ครับ อินโดนีเซีย อ่าประเทศติมอร์เลสเต้นะครับแยกออกมาจากประเทศ
ครับผม ขอบคุณพี่ป๋องมากครับขอบคุณมาก

ต่อ ไม่รู้เลย ได้

พี่ป๋องได้อีกหนึ่งดวงดาว

วันนี้ยังไม่มีใครพ่ายเลยโอมนะฮะ

นะอ่าพร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับโอม

มีคุณแจ็ค ใช่พี่วนารวยขายทอง

เลือกคุณบอลนะ ฮะ อ่าคุณบอลครับ คุณ บอลครับ

ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านแถววัดอรุณ

ไหมคะว่าเขาเลือกเธอ เกลียดที่สองตัวนี้มากเลย เลือก

นั่นนะ

ถ้า เก้าสิบ มิลลิกรัมนี่นะคะ เออ
เปลี่ยนชื่อจากชื่อไทยๆเป็นชื่อเกาหลีได้เลย เป็น

ต้องไม่เกินเท่าไหร่เก้าสิบ เยอะไปใช่ไหมฮะ ประมาณเท่าไหร่ดี ประมาณเท่าไหร่ดีพี่ เก้าสิบเยอะไป

เพราะเขาได้ไปหก สี่สามสองหนึ่ง เอาทำสิ เธอก็บอกเขาสิ

เฉยๆก็รู้สึกเมาแอลกเราเรากลับไม่ได้แล้วอะช่วยไปส่งบ้านหน่อย อะไรพี่มารับพี่มารับ พี่มารับพี่มารับพี่มารับพี่มารับเฮ้ยพี่มารับ ไปส่งไหม
เอาล่ะยินดีด้วยนะครับได้ไปทั้งหมดหกเหรียญหกคะแนน นี่ตอนนี้โอ้โหเชอ
นี่ก็พุ่งพุ่งพุ่งมาเต็มที่เลยนะฮะสองรอบผ่านไปไม่มีใครพ่ายแพ้กันเลยนะยังไม่มีใครค่ะ

คุณคริสนะฮะ คุณคริสครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ

ชอบดูหนังจีนเปาบุ้นจิ้นครับ เปา

เอาละมาดูนะครับว่าข้อนี้จะยากหรือง่าย

จะถามอะไรครับสามเหรียญสามคะแนนในข้อนี้
ห้ามพลาดเลยนะ เราต้องไม่พลาดนะสู้

ถ้าเปาบุ้นจิ้นทำผิดเองเขาจะโดน ประหารด้วยเครื่องประหารหัวอะไรครับ?
ในเรื่องปาวุ้นจิ้นถ้าข้าราชการก็คือปาวุ้นจิ้นเป็น ข้าราชการนะครับถ้าข้าราชการหรือว่าปาวุ้นจิ้นเนี่ยนะฮะทำผิดจะต้องถูกประหารด้วยเครื่องประหารอะไรครับ ใช่
จับอะไร ตัดทิ้งนะหัวเลยนะ โอ ค่ะ หัวสุนัขค่ะ

ตอบไปแล้วนะครับว่าหัวพยักนะฮะ
ถ้าข้อนี้ตอบถูกคะแนนพุ่งไปถึงเก้าเลยนะครับ

เขาจะโดนประหารด้วยเครื่องประหารหัวพยัคฆ์ครับ

ป๋องรับไปอีกหนึ่งดวงดาว เฮ้ยกอดได้ไหม โอ้ยขอบคุณค่ะ อะ
พี่ป๋องรับไปอีกหนึ่งดวงดาว

แก้มยุ้ยก็มีโอกาสได้เก้าเท่าเท่ากันนะฮะ

พร้อมแล้วหมุนเลย

หล่อแมน handsome
ครับ สวัสดีค่ะ

แต่พัดก็ชอบเรียนวรรณคดีไทยมากเลยนะคะ ดิดดิ้นมากเลยนะพัด
นะโอ้ตายตายตาย

วรรณคดี แต่หนู เออก็ น่าก็น่าลอง พี่จ๊ะจ๋า

หนูหนูหนูว่าพี่จ๊ะจ๋าน่าจะ

เลยค่ะโอเค ค่ะ ไม่ทัน

ค่ะ รู้จักเรื่องสังทองกันไหมคะ

ชื่ออะไรคะ ของเขานะ

น้องยุ้ยแก้มยุ้ยของเราได้ไปอีกสามเหรียญ
ส่วนจ้าจ๋าอะมอบรางวัลก่อนเกียรติยศของเรานะครับ
หนึ่งดวงดาว
มากันที่น้องโอบ้างนะฮะเป็นเรื่องแล้ว

เอาใจช่วยนะครับในข้อนี้มา
พร้อมแล้วหมุนเลย
มี คุณเต้นคุณตั๊กคุณพลอยแล้วก็พี่แอดนะฮะ

คุณเต็นแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ชื่อเต็นท์นะครับ เป็นคนภาคอีสานครับ

ง เดี๋ยวกันนะเขาพูดถึงภาคภาคอีสานใช่ไหม ก็ภาษาภาค

ถ้าน้องเขาตกรอบโดนต่อยอะดิ โอ้ยต่อยต่อยกูเลย
โดนแน่ สาม สาม

ถ้าเราจะต้องขับรถไปภาคอีสานจะต้องใช้ถนนเส้นไหนครับ

ทางนี้เลยเออ ตายเลย นครเลย คนใต้คนใต้ คนนคร นครปฐม คนนครเลย ฉันไม่ใช่ละเป็นเกษมไม่ใช่ละ

คำตอบคือข้อสองถนนมิตรรูป

ผิดน้องตกรอบพี่ป๋องโดนกระทืบ

ลุ้นแล้วนะครับว่าข้อนี้จะผิดหรือถูกนะฮะ
อยู่หรือไปถ้ามิตรภาพได้อยู่ต่อ

ก็คือถนน มิตรภาพครับ

พี่ป๋องรับไปอีกหนึ่งดวงดาวโอ้โห

ส่วนนะฮะคุณโอมได้อีกสามเหรียญเป็นเก้าคะแนน
มาที่รอบตัดสินแล้วนะครับรอบนี้
ใครจะอยู่ใครจะไปลุ้นกันที่หนึ่งคะแนนสุดท้าย

พร้อมแล้วหมุนเลย
มีนะฮะ มิ้นทศฝนแล้วก็ทาน
ชอบคนไหนจ้าคนไหนดีพวกเรา

ฝน ไม่ทันฝน
น้องฝนแนะนำตัวหน่อยครับ

ชอบอ่านวรรณกรรมเยาวชนค่ะ วรรณกรรมเยาวชน เอาเอาเอา เจ๊จ๋า

จ๋าช่วยน้องหน่อยมา ผมมันรออยู่ผมมันรอ

เอาล่ะ อ่าเลือกอะไรครับ

ดูดู อันนั้นน่าจะเหมือนหนูมากกว่า
อยู่ๆใกล้ๆอะจะอ้วก
ไม่แล้วคนอื่นเขาทำน่ารักเป็นหนูพุกนะนี่หน้าเหมือนหนูท่อเลยอะ ฟันเย็น

ข้อนี้ถ้าตอบถูกเราก็จะมีโอกาสเข้ารอบมากเนาะ

เฉลยนะคะพิกเลตค่ะ เป็นหมูค่ะ
เยี่ยมมากสิบคะแนนเต็มเลยขอบคุณจ้าจ๋าด้วยนะครับเก่งมาก แล้วว่ามันพริก เผ็ดมันเป็นพริก เป็นพริก หมู เอ อ เก่งเก่ง
เอาละเป็นเรื่องแล้วระหว่างแก้มยุ้ยกับโอม
เขาไปรอที่แท่นแล้วนะเราห้ามพลาดเลยนะ

แก้มยุ้ยมานะครับ วงล้อมหาชนของแก้มยุ้ย

เลย Not. แน่นะครับ คุณบีคุณป๋อมคุณโน่แล้วก็คุณฟักทอง เอาพี่ฟักทองนี่แหละค่ะ อ่าโอเค

สวัสดีครับ ผมชื่อฟักทองครับ ผมชอบเดิน

ก็เพลง ทาง โอ๊ย งั้นหนูเลือกพี่ป๋องดีกว่าเพราะพี่ป๋องดูน่าจะตะลุยตะลุย เออ มามา แล้วเดี๋ยวเราสองคนเราไปช่วยอมกันเนาะ

แล้วห้ามผิดสถานเดียวนะพี่ป๋องนะ

คำถามของผมนะครับหนึ่งกิโลเมตรมีกี่มิลลิเมตรครับ

คิดไม่ออกเลยนะพี่เชอรี่ หนึ่งพันมิลลิเมตรไม่ใช่อะหนึ่ง

ข้อหนึ่งน้อยไปอะ ข้อหนึ่งน้อยไป ข้อหนึ่งอะไม่น่า ใช่เออ น้อย ไปอ่า

ลลิเมตรใช่ค่ะมิลหนึ่ง
งั้นหมายความว่าไม่แสนก็ล้านละ มิลลิเมตร เออ

วัดไปเลย หนูมั่วหนูเดา
เล็ก๔ภายใดวันเกิดหนูคือดีหนูเลือกเล็กสี่ข้อ๔

ตอบแล้วว่าข้อสี่คือหนึ่งล้านมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร